ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
ดรปัญญาหาลำยวงอธิบดีกรมภาระศึกษา

คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ก่อนเก็บตัว
เพื่อร่วมแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกม

ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
ปีนี้เจ้าภาพจัดให้มีการชิงชัยทั้งหมด สิบ ชนิดกีฬา
ประกอบไปด้วยกรีธาเซปักตระก้อบาสเกตบอลแบดมินตัน
เทเบิลเทนนิสยิมนาสติกวอเล็กบอลว่ายน้ำสควอชและเน็ตบอล
ทางนี้นะครับไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน
แบ่งเป็นชาย แปดสิบสอง คนและหญิง แปดสิบห้า คน
กวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยจาก โอ เอช ลูเวนในลีกประเทศเบลเยียมนะครับ
พร้อมด้วยเจนรบสัมภาวดีพีรพัฒน์โนชยาสนุกรานถิ่นจอม
พร้อมด้วยเยาวชนฟ็อกฮันส์รุ่นที่หนึ่ง
ร่วมฝึกเยาวชนในกิจกรรม Fox Dream Football Clinic สองพันสิบแปด
ปลุกพลังฝันจิ้งจอกพันธ์สยาม
เพื่อเป็นการสร้างพื้นฐานทักษะฟุตบอลให้กับเยาวชนอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี
ในกิจกรรมนะครับ นักเตะเยาวชนก็จะได้เรียนรู้ประสบการณ์การฝึกทักษะฟุตบอลแบบมืออาชีพจากนักเตะ
เพื่อนำไปปรับใช้ในการลงสนามทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตครับ